แต่สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้
ไม่ได้เป็นความเชื่ออะไรเลยเป็นความประมาทล้วนเลยนะคะ
นักศึกษาสาววัยสิบเก้าปีคนนึงค่ะเธอเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยเองนะ

ปรากฏว่ามีรถเก๋งเนี่ยพุ่งชนเธออย่างแรงจนร่างอะค่ะ

แล้วปรากฏว่ามีกระบะอีกคันนึงขับมาพอดี

ตอนนี้อาการเธอโคม่านะคะรักษาตัวอยู่
ตอนนี้ราคาค่ารักษาตัวในสามแสนแล้ว

ให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันก่อนเลยค่ะ
นี่ค่ะคือภาพจากกล้องหน้ารถกระบะที่เบรกไม่ทัน
แล้วก็ ทับร่างเธอซ้ำนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สามสิบ มิถุนายน
ถนนสายเชียงใหม่พร้าวในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นักศึกษาสาวคนนี้ก็คือนางสาวออนจิรา
แสนศรีชาวพันธ์หรือว่าน้องออนวัยสิบเก้าปีนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนปกตินี่แหละ
แล้วอยู่รถเก่งคันสีดำที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยค่ะ
ขับตามหลังเธอมาแล้วก็พุ่งชนเธออย่างแรง
รถล้มตัวเธอก็กระเด็นไปที่เลนขวา
ทำให้กระบะคันนี้เบรกไม่ทันแล้วก็ทับซ้ำ
ตอนนี้อาการเธอก็คือบาดเจ็บสาหัสอาการโคม่านะคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิง
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เลย
นางพิไลพรแม่ของน้องออนค่ะเล่าบอกว่า
ก็ถามคุณหมอนะว่าอาการน้องออนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
หมอบอกว่ากระดูกหักแล้วก็แตกหลายจุด
โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญที่สุดเลยคุณผู้ชม
ต้นคอกับกระดูกสันหลังค่ะ
มันหักมันแตกแล้วมันไปทับเส้นประสาท
ทำให้ช่วงล่างน้องเนี่ยไม่มีความรู้สึกเลย
คือครึ่งล่างของน้องไม่รู้สึกอะไรเลย

ตอนนี้พุ่งไปกว่าสามแสนบาทแล้วนะคะ

ก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ารักษา
เหตุการณ์ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว

ไม่ได้มีการมาเจรจาช่วยเหลือเยียวยา

แต่คุณควรจะมาดูคนเจ็บก่อนหรือเปล่า

จริงแล้วครอบครัวเนี่ยภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน

มหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่

ครอบครัวเองก็ทำอาชีพรับจ้างกรีด
ยางพารานะคะก็ไม่ได้มีรายได้มากมายอะไรที่จะมารักษาลูกด้วย
เนี่ยเป็นเด็กดีเป็นเด็กกิจกรรมช่วยเหลือครอบครัวขยันมีความฝันอยากจะเป็นครูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย แม่บอกว่าลูกแม่อาจจะหมดอนาคตได้เลย
เพราะว่าโอกาสที่ร่างกายจะกลับมาปกติ

ขอรับบริจาคช่วยเหลือ การ

นางสาวออนจิราแสนศรีชาวพันธ์นะคะ
หรือว่าถ้าใครอยากจะติดต่อช่วยเหลืออะไร
สามารถติดต่อไปที่มือถือของคุณแม่นะคะ

แต่อยากให้คู่กรณีติดต่อไปก่อนอันดับแรก

เพราะว่าคุณอาจทำให้ชีวิตคนคนหนึ่ง